บุรีรำเหตุสลดใจจริงครับสองหนุ่มน้อย

ด้วยความที่เป็นเด็กอายุแปดขวบคนหนึ่งอายุเก้าขวบคนหนึ่ง
จมน้ำเสียชีวิตคุณยายมาเจอร่างทีหลังเนี่ย
ร้องไห้แทบขาดใจครับ
สอง
คุณยายร้องไห้แทบขาดใจจริง

เพราะว่าสองหลานชายจมน้ำตาย
ยายสองหลานเขาไม่ได้เป็นพี่น้องกันนะ
เขาเป็นญาติกันเป็นญาติเป็นบ้านติดกันเลยอะ

หนุ่มน้อยจมน้ำที่ห้วยสำโรงเป็นฝ่ายนะฮะ
ฝาอยู่ในพื้นที่ของบ้านโคกสูง
หมู่ห้าตำบลพไทยรินอำเภอลำปลายมาศบุรีรำ
น้ำห่างจากบ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตร
หนีไปเหรอใช่สองหนุ่มน้อยฮะ
เคาะร้ายแปดขวบคนหนึ่งเก้าขวบคนหนึ่ง

น้องเฟซบุ๊กธนพัฒน์อายุเก้าขวบอยู่ป๓
อีกคนนึงที่เสียชีวิตคือน้องแทนวุฒิพัฒน์แปดขวบฮะ
อยู่ปสองจริงแล้วไปเล่นกันสี่คน
แล้วรู้ได้ไงคือสี่รอดมา
ไอ้สองคนนั้นวิ่งมาตามคนในหมู่บ้าน
แล้วมาช่วยแต่เนื่องจากกิโลนึงอะ
ไปกลับกลับมาหา

จากไปแล้วฮะจมน้ำเสียชีวิตไปแล้ว

จริงแล้วทั้งสองคุณยายเนี่ยก็คือยายเงิน

แต่ครั้งนี้หลานก็ยังแอบไปเล่นนะครับ
ถ้าเป็นไปได้ยายบอกขอตายแทนได้ไหม
ยายบอกขอตายแทนหลานทั้งสองคนตรงนี้เลยได้ไหม

แตะไปแจะแจะแจะแต่ว่าบางคนเนี่ยแปดขวบเก้าขวบ

เรื่องมันเศร้าแต่เราก็ต้องเล่านะคะ